ตีอยู่กำแพงเพชร อ่ามีงานเลี้ยงที่บริษัท ค่ะ
ตีเนี่ยซัดมาแบบโอ้โหเต็มคาราเบลคือเมาเลยเมาแอเลย
เมียเป็นห่วง ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาผัวที่บริษัท ค่ะ
เพื่อจะได้ขี่จักรยานยนต์ตามผัวไปผัวก็ขี่จักรยานยนต์เหมือนกัน
กลัวว่าเดี๋ยวจะแบบเกิดอุบัติเหตุเมาเมออะไรขึ้นมาเนี่ย
เลยนะฮะจะได้กลับบ้านพร้อมกันระหว่างทางแวะซื้อของที่ร้าน ค่ะ
ตีลงไปที่ร้าน ซื้อเหล้าหยิบเหล้าอีกขวดนึง
พอแล้วนะไม่ให้ซื้อ ไปขึ้นรถกลับบ้าน ค่ะ
แล้วดูนะฮะตอนที่ตีไปสตาร์ทรถเพื่อจะกลับบ้านเกิดอะไรขึ้น
คุณเขียนมา สอน คือดูคลิปเนี้ยตอนแรกอะ
ในใจคิดว่าอุ๊ยเมียต้องเป็นห่วงผัวไปช่วย
ช่วยยกผัวขึ้นมาใช่ไหม
เรียบร้อย นี่ดูอยู่เนี่ยเห็นไหม ค่ะ
เห็นไหมเขาดูอยู่สุดท้ายรถล้มฮะ อู้นี่ไม่ไหวนี่
กะว่าจะไปดึงผัวขึ้นมาใช่ไหมป้าบเข้าไป โอ้ย ดีนะ
เขาอยู่แถวนั้นเขามาช่วยห้ามกันทัน ค่ะ
เราไม่ได้ใส่ให้นะ โอ้โหดูสิ เห็นแล้วก็บางคนบอกเห็นใจคุณพ่อบ้านเหลือเกิน
สงสัยจะเต็มคาราเบลมาแล้ว แล้วไปเจอบาทาเมียเข้าไปอีก
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่หมู่สามตะบนคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ฟังทางเจ้าของร้านก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับสามีภรรยาคู่นี้
เจ้าของร้านบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขามาแวะซื้อของนะ
สามีก็เมามาแล้วขี่จักรยานยนต์มาเมียก็ขี่รถตามสามีมา
กลัวสามีจะไม่ถึงบ้าน พอมาแวะซื้อของที่ร้านเนี่ย
สามีเดินเข้ามาในร้านหยิบเหล้าอีกขวดนึง
เออทั้งทั้งที่ตัวเองก็เต็มคราบมาแล้วเมียก็ตวาดบอกไม่เอาไม่ให้ซื้อ
ให้กลับบ้าน สามีก็กลับขึ้นไปสตาร์ทรถก็อย่างที่เห็นฮะ
สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดสตาร์ทไปสตาร์ทมารถเสียหลักล้ม
เมียก็เลยจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ เห็นเดือนเห็นดาวอะ
ส่างเลยไหมคะ กลางวันแสกนี่เห็นเดือนเห็นดาว
เมาไปเลย ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับคุณอุเทนท่วนที
หรือว่าคุณตี อายุสามสิบสามปี นี่ฮะตี
ลืมถามว่าแผลใหม่หรือแผลเก่า คือตีเนี่ยบอกว่า
เอาละผมก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัว มันก็เป็นไปตามคลิปที่ปรากฏนั่นแหละ ค่ะ
ยอมรับว่าวันนั้นเนี่ยไปสังสรรค์มาจริงที่บริษัท
ผมดื่มมานิดหน่อยนะคุณเข็มมาสอน ดื่มแค่นิดหน่อย
แม่แล้วเมียมาตามกลับบ้าน ระหว่างทางก็แวะซื้อของที่ร้าน
มันยังติดลมอยู่ไงเลยกะจะหยิบกลับบ้านอีกสักขวดหนึ่ง
เมียไม่ให้หยิบก็ขึ้นรถก็ได้กำลังจะสตาร์ทรถเนี่ยฮะ
สตาร์ทไม่ติดแล้วขามันอ่อน ก็คนดื่มมานิดหน่อยขามันก็อ่อนไง
ขามันอ่อน มันก็ ประคองไม่ไหวมันก็เสียหลักล้ม
รถล้มลงไปเท่านั้นแหละตามคลิปเลย
พอดีสตาร์ทรถขามันก็อ่อนไงครับเพราะแฟนมาตามคือไม่
ยังไม่กลับมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็ตามมาครับ
แฟนผมคือว่าไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ครับ ก็ ผมก็แวะซื้อของนิดหน่อย
สตาร์ทรถขามันก็อ่อนไงครับเพราะคนแบบ เอาดื่มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดื่มมาเยอะนิดหน่อยครับ ก็ มันก็เคยมันก็คือล้มแต่คือแฟนเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้เขาก็เข้าใจหมดแล้วครับ

ไม่เข้าใจเลยแม่ผู้หญิงนี่เข้าใจยากจริงคุณเขียนมาสอน
ผมแค่ขาอ่อนนิดเดียวเขาไม่เข้าใจผมเลย

คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามลองใจเมียหรือเปล่า

ทีนี้รู้ใจแล้วใช่ไหมรู้ใจแล้วใช่ไหม
ทุกผู้ชมครับฟังชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังภรรยาของคุณตี ค่ะ มันได้บุญกุศลยังไงก็ได้ตีนเมียไง
ผู้ชายด้วยกันผู้ชายมันตายนะลูกพี่เชื่อผมท่านนักข่าวมันตายนะ

ก็น่าจะเกิดเพราะมันต้องดูตัวพฤติกรรมผัวด้วย
มันดีหรือเปล่าแล้วดีผัวคงไม่เมียไม่กระทืบ
แหม ลุงแกก็ตอบได้โดนใจจริงๆ

ถ้าดีจริงเนี่ยเมียไม่กระทืบหรอก

มีเรื่องมีราวเนี่ยป่านี้อาจจะตายไปแล้ว

ฟังภรรยาของคุณตีหน่อยนะฮะ

ของพี่ตี น้องแตงบอกนี่ก่อนจะคุยกันพี่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรานะฮะ น้องแตงบอกนี่ที่กำแพงเพชรนะฮะผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยน้องแตงบอกพี่ดูแผลหนูก่อน
อย่าไปสงสารตีมาก ดูแผลดูก่อน ที่นิ้วโป้งเท้าด้านขวาเห็นไหม อ่านี่เห็นไหม อ๋อ อุ้ยจนนิ้วซ้นเลยเหรอ ถึงขั้นบาดเจ็บตอนที่เตะตีเนี่ย
หูมันไปครูดกับพื้นปูน ถึงขั้นเล็บหลุด เป็นยังไง ทีนี้สงสารหนูหรือยัง สงสารแตงบ้าง โอ้ อ๋อ
นี่เท้าบวมเลย นี่เห็นไหม คือแตงบอกว่าอย่างนี้ฮะ เล็บหลุดไปอยู่ตรงไหน
วันเกิดเหตุเนี่ยขี่รถไปรับสามีที่ที่ทำงานเพราะสามีเนี่ยดื่มเหล้าจนเมาที่บริษัท
ขากลับเธอต้องแวะซื้อของที่ร้านของชำสามีจอดรถตามลงไปในร้านซื้อเหล้าดื่มอีก
เจ้าของร้านเขาห้ามแล้วเขาบอกไม่เอาไม่เอาเมาแล้วไม่ขายให้หรอกจะมาซื้อเหล้าดื่มอีก
เธอก็ห้ามแล้วก็ไล่กลับมาขึ้นรถ ตอนที่ขึ้นรถจะสตาร์ทรถกลับบ้านนี่แหละรถล้ม
ทีนี้เธอบอกโอ้โห จุดชนวนเลย ทีแรกก็กรุ่นอยู่แล้ว มันขึ้นเลย
ด้วยความโมโหเดินเข้าไปเลยฮะเธอบอกทั้งเตะทั้งกระทืบทั้งถีบ
ตามที่เห็นในคลิปแต่ไม่ต้องห่วง เคลียร์กันเรียบร้อย ค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นก็พูดคุยกันปรับความเข้าใจกันเรียบร้อย
พี่ตีบอกว่าจากนี้ไปพี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
แล้วแบบเหมือนเราพูดแล้วไม่ฟังด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บ
ด เก็บกฎด้วยอะไรด้วยก็เลย
แล้วตอนนี้คุยกันยังฮะคุยแล้วค่ะ
หลังจากวันนั้นพอเช้ามาก็เล่าให้เขาฟัง ว่ามันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเกิดเรื่องแบบนี้
แล้วก็จะทำอีกไหมจะกินอีกไหมเขาก็รับปากว่าเขาจะไม่กินจากที่ทำงานจะขอกลับมากินที่บ้าน
จะไม่กินที่ทำงานอาจจะมากินที่บ้านแทน
คือจากนี้ไปเนี่ยถ้าจะดื่มก็ขอเมียดื่มที่บ้านผมว่าดีที่สุด
คือสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดคือถ้าเมียไม่ไปรับเนี่ยแล้วขี่รถกลับบ้านเองแล้วเมาแล้วขี่เมาแล้วขับนี่

ต้องขอบคุณเมียนะอุตส่าห์ไปรับนะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาคุณเขียนมาสอน ค่ะ
บอกว่าน้องแตงถ้าจะหาเล็บที่หลุดเนี่ยลองไปดูในตัวพี่ตี
ก็เนี่ยมิ้วถามไปคุณผู้ชมช่วยตอบมาให้เลยว่าสงสัยเล็บไปอยู่ตรงไหนของพี่ตีก็ไม่รู้
อยู่ในซอกหูพี่ตีหรืออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย